คุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวเมาส์ข่าวลือว่านางเอกอักษรย่อต่อเต่า
นับนิ้วไปนับนิ้วมาเนี่ยอักษรย่อต่อเต่านางเอกแถวหน้าของเมืองไทยมีไม่มีมีไม่กี่คน

ซึ่งงานนี้เนี่ยเจอตัวสาวแต้วเจ้าตัวเองยอมรับนะว่าเห็นข่าวนี้แล้ว
แต่ไม่คิดว่าเป็นตัวเองนะเพราะว่ายังไม่มีใครติดต่อเข้ามาเลย
เกี่ยวกับพรีเซนเตอร์ของผลิตภัณฑ์จากญี่ปุ่นนี้นะคะ
ส่วนช่วงนี้ที่โดนจับตาเรื่องผลิตภัณฑ์เยอะ
ถูกมองว่าชื่อเสียงของเธอต้องมาด่างพร้อย
เพราะหันมาทำธุรกิจอาหารเสริม เธอจะรู้สึกอย่างไรบ้างไปฟังกันค่ะ แต้วยังงงเลยว่า เอ๊ะ นี่มันเป็นข่าวของแต้วเหรออะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าแบบมันแต้วยังทำงานแบบราบรื่นมาก ก็เพิ่งไปถ่ายอยู่ไม่กี่วันแล้วก็มีข่าวก็แบบเอ๊ะ
เออมันยังไงอะไรยังไงซึ่งทุกคนก็งงกับข่าวนี้หมดเลย เออมันก็เป็นเรื่องของการทำธุรกิจนะ คะ ค่ะ
แต้วเองเนี่ยก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยทำธุรกิจอะไร

ใครจะขายอะไรที่เป็นผลิตภัณฑ์เสริมความงามเสริมอาหารแบบนี้

เอาที่ถ้าเกิดว่าคุณขายของมีคุณภาพ

เมื่อกี้ตัดเข้าหน้าเดี่ยวปุ๊บปากคุณชมพูมาก
สงสัยไปกินผลิตภัณฑ์ของแต้วหรือเปล่า

สวยกว่า eighteen อันนี้ seventeen เลย